ส่วนอันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมรถบรรทุกหกล้อที่บรรทุกปลาสดมา ครับ
ปรากฏว่าตอนขับขับมาอยู่เนี่ยนะคะคนขับน่ะหลับใน
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะวินาทีที่คนขับติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ต้องไปเร่งช่วยเหลือนำตัวออกมาค่ะ
ระวังนะระวังนะระวังสายน้ำเกลือนะ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
จุดที่มันเกิดเหตุนี่แท่งปูนแบรีเออร์เนี่ย
หนักเลย ใช่ ทับอยู่แบบนี้ค่ะ
ผู้ชายที่ติดอยู่ในซากรถเนี่ยนะคะ
คือนายอนุสรคำมีโตอายุยี่สิบแปดปี
โอ้โหแท่งแบรีเออร์เกาะกลางถนนน่ะ
ทับตัวเขาอยู่เพราะว่าเขาขับรถบรรทุกหกล้อ

ปรากฏว่าเขาหลับในเสียหลักมาชนต้นไม้
โอ้โหรังบรรทุกปลาเนี่ยแตกพังเสียหาย

ส่วนตัวของนายอนุสรคนขับเนี่ยก็บาดเจ็บ

เจ้าหน้าที่เขาต้องเอาอุปกรณ์มาค่อยตัดถ่างซากรถ
แล้วก็เอารถยกใช้แบบสลิงน่ะดึง
ยกย้ายแท่งแบรีเออร์ก่อน

จะได้เอาตัวนายอนุสรคนขับที่ติดอยู่ในนั้นออกมา
ครึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะเอาตัวออกมาได้
แล้วนี่นี่ตอนเอาตัวออกมาได้แล้วเนี่ย
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพัทธลุงค่ะ
อาการล่าสุดของนายอนุสรเป็นยังไง
แท่งปูนแบรีเออร์หนักขนาดนี้
อาการล่าสุดเขาพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
นี่เป็นจุดที่เกิดเหตุตรงถนนสายเอเชีย
ฝั่งขาล่องใต้ที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยตอนประมาณสักตีห้ากว่า

ใช่ค่ะโดนกระแทกอะ
เบื้องต้นเนี่ยจากการสอบสวนก็ทราบว่าตัวนายอนุสรคนขับเนี่ย
ขับรถบรรทุกปลาสดหลายชนิดใส่รังขาวก็ตั้งเรียงมา
เรียงมาเต็มคันรถเลยดูซากปลาสิคุณผู้ชม
ซึ่งเขาเอามาจากตลาดมหาชัยที่สมุทรสาคร
เดี๋ยวจะไปส่งด่านในพื้นที่หาดใหญ่ที่สงขลาค่ะ
ขับมาไอ้ทางที่แบบลงใต้อะมัน เป็นทางตรงอ๋อ
พอทางตรงแล้วง่วงด้วยไงก็หลับในสิคะ
หลังจากนั้นรถก็เสียหลักไปพุ่งชนเกาะกลางถนนที่มีต้นไม้อยู่
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บแบบนี้นะคะ
โอ้ อะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ค่ะ

ก่อนจะขับขี่ก็ตรวจสอบสภาพร่างกายตนเองด้วยนะฮะ